ซึ่งองค์กรพิทักษ์และปกป้องสิทธิของสัตว์
ใช้อำนาจพิเศษสั่งปิดสวนสัตว์สองแห่ง
ของนักการเมืองอาวุโสของพักรัฐบาล
เพราะว่าสวนสัตว์ทั้งสองแห่งนี้มีสภาพที่เลวร้ายครับ
โดยเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์พนมเป็นโพสต์รายงานว่า
เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวและความเป็นอยู่ที่น่าทุกข์ทรมานของบรรดาสัตว
ที่เป็นสมาชิกของสวนสัตว์สองแห่งในกัมพูชา ได้แก่สวนสัตว์ตึกชูในจังหวัดกัมโพช และก็สวนสัตว์ไพรเวงในจังหวัดไพรเวง
ซึ่งสวนสัตว์ทั้งสองแห่งนี้เป็นของนายยิมวันดานักการเมืองอาวุโสของพรรครัฐบาลกัมพูชาครับ
เปญนี้มีขึ้นเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่า
สัตว์ทั้งสองแห่งนี้มีสภาพที่เลวร้ายอย่างที่เห็นนี้นะครับ
และก็ยังต้องการเรียกร้องให้นายยกรัฐมนตรีฮุนเซ็น
ใช้อำนาจในการสั่งปิดสวนสัตว์สองแห่งนี้
เนื่องจากเจ้าของสวนสัตว์ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพักรัฐบาลครับ

ข้อมูลที่ได้มานั้นมาจากนักท่องเที่ยว
ที่แสดงให้เห็นว่าทั้งเสือทั้งหมีสิงโตนกกระจอกเทศยีราฟรวมถึงจราเข้
อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายผอมโซเป็นโรคและขาดการดูแลคุณดูนก
นี่ดูหน้าเขาโอ้ นะครับ
ด้านนายยิมวันดานะฮะก็ปฏิเสธว่าสัตว์ที่สวนสัตว์ทั้งสองแห่งนี้
ไม่ได้รับการดูแลโดยบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาสัต
ต่างที่เป็นสมาชิกของสวนสัตว์ต่างก็มีสภาพที่ดีขึ้นมาก
เหลือเพียงเรื่องความสะอาดและการจัดเก็บขยะที่กำลังมีการปรับปรุงอยู่
ส่วนเรื่องอื่นก็มีความพยายามในการปรับปรุงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ